อีกแล้วเมื่อไหร่ทางม้าลายจะเป็นทางที่ปลอดภัยนะครับ

เขาก็เชื่อมั่นในความปลอดภัยในการข้ามทางม้าลาย
แต่ปรากฏมันไม่เป็นเช่นนั้น
เมื่อเขากำลังข้ามทางม้าลายแล้วเกิดเหตุการณ์ในคลิปนี้นะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ระทึกจริงนะฮะ

แล้วคนกำลังข้ามชาวต่างชาติคนนี้ก็เดินข้าม
โอ้โหอยู่อยู่รถกระบะคันนี้ไม่จอดนะฮะ
แล้วก็พุ่งมาชนชาวต่างชาติ

ถ้าไม่เห็นคุณบุ๊คว่ามันเป็นไปได้ไหม

เขาทาสีแดงสักขนาดนั้นน่ะ
นี่ฮะเป็นเหตุการณ์ที่คนบอกโอ้โห
นี่มันซ้ำซากแล้วฮะอุบัติเหตุในทางที่
ควรจะเป็นทางที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ
คือโลกโซเชียลมีการแชร์ภาพจากกล้องวงจร

ชนชาวต่างชาติที่กำลังเดินข้ามไฟแดงทางม้าลายนะครับ

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลา สิบเอ็ด โมง
ของวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เอง
บริเวณหน้าตึกริมหาดจอมเทียนนะครับ
ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
นี่เขาแชร์กันแล้วเขาก็แจ้งพิกัดไว้แล้วนะครับ
ทีนี้หลายคนเข้าไปคอมเมนต์บอกว่า
โอ้โหอยากให้รถกระบะคันนี้มารับผิดชอบหน่อย
เพราะว่าคุณชนตรงทางม้าลายแล้วอะไรคุณ
คนขับหนีไม่สนใจใยดีคนเจ็บเลย
คุณเห็นชีวิตเป็นแค่ผักปลาหรือไงนะครับ
คนในโลกโซเชียลบอกต้องเอาผิดรถคันนี้ให้ได้นะฮะ
คุณผู้ชมฮะล่าสุดเนี่ย
ผู้สิทธิ์ข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ได้ไปพูดคุยกับหัวหน้ารอปภคอนโดมิเนียม

เป็นคนที่วิ่งลงไปตรงถนนเลยนะครับ
ก็คือคุณวัญชัยใจใสนะฮะ

เดี๋ยวก่อนคุณบุ๊คไม่ใช่แค่ทางม้าลายอย่างเดียวมีสัญญาณไฟให้กด
แสดงว่าพอกดแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนเป็นให้รถหยุดแล้วคนข้ามได้
ใช่รถก็ต้องเห็นทั้งไฟแดงทั้งทางม้าลายต้องเห็นคนด้วย
แต่คราวนี้ทำไมรถไม่เห็นรอปภก็แปลกใจเหมือนกันนะครับ
รอปภบอกว่าชาวต่างชาติคนนี้พอเดินลงพื้นถนนข้ามไปได้เพียงสามก้าว
ก็ถูกรถกระบะสี่ประตูอีซูซูสีขาวไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
ซึ่งไม่ยอมหยุดสัญญาณไฟแดงนะฮะ
ขับพุ่งชนชาวต่างชาติอย่างจังร่างลอยกระเด็นไปไกลเกือบห้าเมตรนะครับ
ส่วนรถกระบะตอนแรกก็เหมือนจะจอดดูนะคุณนะ
แต่พอทีมรอปภพยายามวิ่งเข้าไปหาให้ลงมารับผิดชอบ
คนขับก็เร่งเครื่องขับหลบหนีไปทันที
คุณผู้ชมฮะฟังเสียงรปภที่เล่าเหตุการณ์ประทึกให้ฟังหน่อยนะครับ
พอกดไฟแดงปั๊บรถมันหยุดพอแกเห็นรถหยุดแกก็เดินข้ามไป
แล้วมีอีกคันหนึ่ง เบี่ยงซ้ายออกไปแล้วเบี่ยงขวาออกไป
แล้วก็ขับพุ่งมาชนแกตอนที่ติดไฟแดงอยู่
กระเด็นมาถึงอยู่ประมาณเมตรหนึ่ง

แล้วเห็นบอกว่าหลังจากชนแล้วเนี่ยคู่กรณีคือไม่ได้มาหันมาเหลียวแล้ว
คือตอนแรกเขาจอดอยู่ผมก็วิ่งข้ามมาจากฝั่งฝั่งฝั่งเอส
แล้วคราวนี้พอผมจะเข้าไปมันก็เหมือนจะหักชน
เขาขี่หนีไปเลี้ยวขวาตรงสี่แยกไฟแดงลงทะเลลงไป
ส่วนคนเจ็บนะฮะทราบชื่อต่อมาก็คือนายปีเตอร์พาเมอร์
อายุ เจ็ดสิบสี่ ปีแล้วนะฮะเป็นชาวอังกฤษนะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่สว่างบริบูรณ์เมืองพัทยา
ได้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
หลายคนเป็นห่วง ถามอาการของคุณ ปีเตอร์ว่าเป็นยังไงบ้าง ค่ะ อา ค่ะ
อาการคือศีรษะแตกมีแผลถลอกตามร่างกายนะครับ
แต่ยังโชคดีไม่มีอวัยวะส่วนใดแตกหรือหักครับ
แล้วก็ทางแพทย์ทำการดูแลรักษาจนอนุญาตให้กลับมาพักที่บ้านได้แล้วคุณ
ผู้สื่อข่าวของเราพยายามติดต่อขอสัมภาษณ์นะครับ
แต่ว่าคุณปีเตอร์เจ้าตัวแจ้งว่าไม่สะดวก
เพราะว่ามีอาการระบมไปทั้งตัวเลย
ในส่วนของคดีเนี่ยเบื้องต้นนะครับ
ทางภรรยาของผู้บาดเจ็บภรรยาของคุณปีเตอร์เนี่ย
ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองพัทยาไว้แล้วนะครับ
ก็เพื่อติดตามคนขับรถกระบะคันก่อเหตุเนี่ย
มาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุดนะครับ
แล้วก็ตำรวจบอกแบบนี้คุณ
บอกว่าส่วนรถคู่กรณีรู้ตัวแล้ว
รู้แล้วนะว่าเป็นใครกำลังติดต่อ
ให้มาพบตำรวจโดยเร็วด้วยนะฮะ
เพราะว่าคุณถือว่าชนแล้วก็หนีด้วยนะครับ
แล้วก็ไม่หยุดให้ข้ามทางม้าลาย
หยุดตามสัญญาณไฟจราจรด้วยนะฮะ